ต่อเลยครับในข่าวเช้าหัวเขียวของเรากับเราสามคนเหมือนเดิมนะฮะ

และช่วงนี้ต้อนรับล่ามผู้แปลภาษามืออาจารย์พระวันแสงสุนทรด้วยครับ

แม่ตอนนี้เนี่ยเราพูดมาตั้งแต่มีโควิด
ว่าอาชีพรายเดอร์เป็นอาชีพขาขึ้น

เพราะคนไม่ออกไปนอกบ้านก็สั่งรายเดอร์มา

ต่อให้โควิดซาผมว่าอาชีพนี้ก็ยังฮอตอยู่นะครับ

ผิดตั้งแต่ผมกล้าพูดเลย
ผิดตั้งแต่ขับรถขี่รถบนทางเท้าแล้ว
แล้วไปเฉียวพ่อหนุ่มคนนี้เขานะฮะ
เฮ้ยทำไมไม่ดูรถวะ

ตอบแบบนี้แหละตอบแบบนี้แหละตอบ

โอ้พี่ทางครับผมไม่ต้องเปิดดู

ใจเย็น

แต่ละอย่างที่ทำที่พูดออกมานี่นะ
คือผิดทุกข้อผิดทุกข้อ
ผิดทุกข้อตั้งแต่ขับรถขี่รถมาแล้ว
นี่กลายเป็นว่าคนที่ทำถูกกฎหมาย
คนที่แบบใช้ชีวิตปกติของเขาเนี่ย

มันเหมือนอารมณ์ที่ผมขับรถ

ด่าถึงขั้นนู่นค่ะญาติโกโหติกาเลยอะ

ปากซอยสายไหมเจ็ดสิบแปดกรุงเทพมหานคร
รายเดอร์ขี่มอเตอร์ไซค์มาบนทางเท้าแหละ
เฉียวกับผู้ชายคนเมื่อกี้
มาซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้า
ฟืบก้อยก็เกิดการโต้เถียงกันนะฮะ

ไถแล้วเตะตัดขา

จ้วงแทงไอ้จ้วงต่อยซะ

พานายอิสลาราชทองหลาง
อายุยี่สิบหกปี

เอาผิดกับในเต่ารายเดอร์หน้ายักษ์

นายอิสลาเล่าบอกว่ามาซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้า
ปรากฏว่ารถในเต่าขี่มาเร็วเชียว

เฉียวเสร็จในเต่าหันมาด่าหยาบคายทีเดียว

ก็คิดว่าเรื่องจบแหละแต่ในเต่าไม่จบ

โทรมาโทรมาเคลียร์บอกผมไม่มีเงินหรอก

แต่ผู้เสียหายเขาบอกจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดครับ ฮะ เอาเลยฮะ
นายบุญยฤทธทองเอี่ยมหรือว่าเต่าหน้ายักษ์
ติดต่อเพจสายไหมต้องรอดหลังจากให้เพื่อนเคลียร์ไม่อยู่ไม่ได้

เล่าบอกว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนบนทางเท้าจริง
แล้วก็ไปเฉียวคู่กรณีพยายามเบรกแล้วแต่เบรกไม่อยู่

พยายามขอโทษแต่ถูกคู่กรณีด่าทอด้วยคำหยาบคาย

อยากขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ด้วยอารมณ์ชั่ววูบพี่ตอนที่มีปากเสียง
ขอโทษจากใจครับพี่ว่าผมรู้สึกผิดจริงครับพี่
อันนี้มีคนบอกว่าเราเป็นแบบผู้มีอิทธิพลในพื้นที่อะไรแบบ
เรารู้สึกยังไงบ้างอะ ไม่จริงครับพี่ อืม
เหมือนคล้ายว่าเราทำแบบนี้คือแบบทำกับคนมาหลายคนแล้วกลาง
อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีครับพี่ผมไม่เคยทำกับใคร
เพราะฉะนั้นที่เราทำครั้งนี้เพราะอะไรคะ มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบที่
ผมรู้สึกผิดจริงครับพี่ผมไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นเรื่อง
แบบนี้ครับ เรามารู้สึกตัวตอนไหนว่าเออเราไม่ไม่ไม่ไม่ใช่แบบนี้ละอะไรอย่างเงี้ย ตอนทำลงไป
แล้วครับพี่ อ๋อ แต่คือตอนนั้นอารมณ์ชั่ววูบได้คุยได้ขอโทษอะไรกับเขา
เขายอมรับเขายอมรับคำขอโทษจากเราไหม ตอนนี้ไม่รู้เขาครับพี่ไม่ทราบเหมือนกัน เบื้องต้น
ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ขับขี่รถบนทางเท้าเอาตัวไปสอบประคำอย่างละเอียด
ล่าสุด โรบินฮูด จะบอกว่าต้นสังกัดก็ไม่ได้
ทำไมอะ ออกหนังสือชี้แจงบอกว่าได้ตรวจสอบข้อมูลแล้ว
แล้วทำไมใส่เสื้อของโรบินฮูดอะ เอ้า ไอดีเพื่อนนะ
ฝากเตือนเลยนะตอนนี้มีคนทำแบบนี้เยอะ เยอะมาก
เยอะมากนะฮะกับหลายบริษัทเลยไอ้ประเภทไม่มีไอดี
แล้วเพื่อนใจเพื่อนก็ใจดีเอาไอดีให้ใช้ไปรับงานเนี่ย
ตอนนี้บริษัทเขาบอกว่าปิดระบบถาวรกับผู้ให้ยืมไอดีแล้ว
เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายขึ้นอีกและจะได้พิจารณาฟ้องร้องดำเนินคดีกับทั้งเต่า
เต่าหน้ายักษ์และเจ้าของไอดี โอ้โหแล้วก็โรบินฮูดผมว่าเขา อืม
เขาใช้ได้นะเขาบอกเดี๋ยวจะไปเยี่ยมและเยียวยาผู้เสียหายด้วย
เลยค่ะน่ารักมาก เพราะว่าตอนเกิดเหตุใส่เสื้อของโรบินฮูด
ขี่รถบนทางเท้าเขาบอกว่ามันเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีสำหรับ
สำหรับแบรนด์ของเขาด้วย นะฮะ ใช่ใช่ อืมนี่นี่คุณคุณผู้ชมที่ดูไลฟ์อยู่
น่าจะประสบอุบัติเหตุ นะฮะประสบอุบัติเหตุยังไงรู้ไหม
เขาบอกว่าห่านจิก ห่านจิกนี่พิมพ์มาบอกห่านจิก ห่านจิก
ประสบอุบัติเหตุ โดนห่านจิก ห่านจิก อยากจะจิกเต่าหน้ายักษ์นี่แหละ
เออแต่หน้าเขาเห็นไหมเขาทำเหมือนยักษ์เลยนะ แต่จากคลิปที่ฟังเนี่ย
ผมว่าผู้เสียหายไม่ได้ด่าถ้อยคำหยาบคายไปที่รายเดอร์เลยนะ
เขาแค่พูดว่าก็นี่มันทางเท้าเฉยเนอะ เออ ก็ตอบคำถามไป
ทางเท้า ค่ะ แล้วก็ไปกระทืบเขาซะอย่างนั้น อืม